พาคุณผู้ชมผ่อนคลายกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ

ผ่อนคลายผ่อนคลายอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดนะคะ
คือปกติแล้วเราก็ดูโคเวอร์เต้นเกาหลงเกาหลีอะไรมาเยอะแล้วนะ

แต่ทีนี้นะคะเป็นนักการเมืองค่ะ
เต้นโคเวอร์เพลงเกาหลี
ใคร cover คุณเอ๋ปารินา เออ ใคร ปรินาไกรคุปไง
หลังจากที่เธอลงพื้นที่ไปแจกของให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่ของเธอนั่นแหละก็คือที่จังหวัดราชบุรี
แต่ว่ามันมีลำดับก่อนนะเอาดูลำดับเกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ก่อน

การลงพื้นที่การทำงานก่อน ถือป้ายด้วยเหรอ?
แจกนี้ต้องถือป้ายด้วยสสปารินาแล้วก็ถ่ายรูป
ลูกสาวทวีไกลคุบ พลังประชารัฐบอกหมดเลย

เพราะคนที่เข้าไปหานี่อายุสูงกันทั้งนั้น

ก็เป็นช่วงของการทำงานไปแจกข้าวของแจกไข่
ไข่เป็ดนะให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะ
นะคะ ก็ชื่นชมสอสอลงพื้นที่
เขียนว่าเยี่ยมครอบครัวผู้ยากไร้ค่ะ
นี่เป็นแคปชั่นแรกก่อนนะคะเป็นภาพนิ่งก่อนนะ

แต่หลังจากนั้นในเวลาต่อมา
สิ่งที่ลงตามมาเอาบอกแคปชั่นก่อนนะพักก่อนชมปารินา cover ลิซ่าหลังแจกไข่ เออเนี่ยพักก่อนคนก็อุ้ย เอ้ย ลีลาเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงนะถ้าเปิดหัวมาขนาดนี้

ให้ไปดูพร้อมกันแล้วบอกเราด้วยนะในไลน์นะคะ
ว่าคุณผู้ชมแตกตื่นหรือเปล่าดูค่ะ

ท่าที่ถูกต้องเนี่ยสะโพกต้องขึ้นลงขึ้นลงด้วย
ตกใจนึกว่าโดนไฟช็อต
ไม่สิก็อาจจะเป็นการผ่อนคลายหลังจากที่ลงพื้นที่เนี่ยนะคะ
แต่ถ้าใครเคยดู คลิปจริงแล้วเพลงจริงนะ เผ็ดร้อนนะเผ็ดร้อน
อยากดูแบบเผ็ดร้อนเหมือนลิซ่าจริงบ้างอะไม่ทำบ้างอะ คุณเอ๋ครับ
ท้าไหม ขอสักคลิปหนึ่ง คุณเอ๋ฮะขอขอสักคลิปหนึ่ง
ขอสักคลิปหนึ่งนะคะคุณเอ๋และให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
บางคนอาจจะยังไม่เคยดูอันนี้ฉันดูแล้ว
ให้ดูแบบต้นฉบับแบบเอาแบบเปรียบเทียบกันเลยเปรียบเทียบกันเลย

ว่าบั้นท้ายบั้นสะโพกของคุณเอ๋นิ่งไป
นิดนึงนิดนึง ได้แล้วมือได้แล้วมือได้แล้ว แต่มือได้แล้วมือ
ถ้าถ้าสะโพกคุณเอกแบบนี้นะคลิปนี้จะ แตกตื่นนะ
ถ้าคุณเอ๋ชมอยู่นะฮะลองสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนอะ